เขามาโพสต์เตือนเอาไว้เลยนะคะ

ปวดตาตาแดงร้องไห้
งอแงเลยแม่ก็รีบพาไป

คุณหมอก็เดินออกมาดูไม่ได้เรียกไปตรวจนะ
คือเดินออกมาแล้วก็ดูอ่าไหนดูซิเป็นยังไง

ไม่ใช่สถานีอนามัยใดเลย

เอายาหยอดตาที่หมอให้มาหยอด

น้องตาบวมเขียวช้ำกว่าเดิม

ตัวแรกเป็นอีกกล่องนึงที่คุณหมอให้มา

หอดปุ๊บตาบวมเพิ่มขึ้น
เขียวช้ำเพิ่มขึ้นและที่สำคัญ
เลือดไหลออกจากตาน้องค่ะ

แต่ยาหยอดตาทั้งสองชนิด
ไม่ได้หมายความว่าของเขาไม่ดี

ไม่ใช่ เดี๋ยวมันมีมันมีเหตุจากโรคท่านผู้ฟังรอฟังก่อน

คือพอคุณแม่เห็นว่า

รีบพากลับไปหาคุณหมอไปโรงพยาบาลเดิม

คราวนี้ให้ยาตัวที่สองที่เป็นยาฆ่าเชื้อ

ยังบวมแดงอยู่ลูกก็ร้องเจ็บอยู่
และที่สำคัญเลือดที่ไหลออกมายังไหลอยู่

คือหยดเลือดที่ออกจากตาของน้อง

มันหนักถึงขั้นจากตาแดงเนี่ย
หยอดยาไปหยอดยามาสองขวดเนี่ย

จนแม่โอ้โหหัวอกแม่ลูกสิบเดือนอะ
แล้วลูกก็ร้องไห้เจ็บตลอดเวลา

หายศผู้สื่อข่าวทรัฐทีวีเราเดินทางไป
พบกับคุณแม่ท่านนี้ที่โพสต์เรื่องนี้ไว้นะคะ

มันเริ่มต้นขึ้นเจ็ดกรกฎาคม
ลูกอาการตาแดงก็พาไปหาหมอ

หมอไม่ได้เรียกเข้าไปในห้องตรวจนะคะ

หอดปุ๊บตื่นมาเช้าอีกวันหนึ่ง
ยิ่งบวมยิ่งช้ำแล้วเลือดไหล

นะคะแม่รอดูอาการจนถึงเก้ากรกฎาคมประมาณสองวัน

ลูกก็ยังร้องไห้เจ็บปวดเพราะว่าเจ็บตามาก
ทนไม่ไหวค่ะพาลูกกลับไปที่โรงพยาบาลเดิมอีก

คราวนี้เขาบอกว่าตอนแรกเจ็บแค่ที่ตาซ้าย

แล้วตาสองข้างบวมปูดขึ้นเรื่อยแล้วก็เลือดไหลออกมา
คราวนี้เจอหมอคนใหม่หมอก็มาตรวจดู
แต่หมอก็ไม่ได้ขอดูยาตัวเดิมที่ลูกสาวแพ้นะ

ไม่ได้แบบถามนะว่าเออแล้วก่อนหน้านี้หยอดอะไรยังไง
หมอก็เช็คแล้วก็สั่งยาตัวนี้ให้
ไม่ได้ตรวจเพิ่มเติมแค่ดูด้วยตาและอาการภายนอก
แม่ก็เอายากลับมาหยอดให้ลูกอีก

คราวนี้นอกจากเลือดแล้วมีน้ำเหลืองปนมาอีก
ไปฟังเสียงคุณแม่กันหน่อยค่ะ
ก็เลยพาน้องไปอีกรอบนึงคือวันที่เก้า
วันอังคารที่เก้าพาไปช่วงบ่ายค่ะ
ก็ไปบอกเขาว่าเนี่ยตาน้องมันเป็นเยอะขึ้น

ก็สอบถามอาการเหมือนเดิมแล้วก็ให้ยามาอีกตัวหนึ่ง
คนละตัวกับที่ให้รอบแรกนะคะคนละตัวกัน
แล้วก็พอเอายาตัวนั้นมาหยอดให้น้อง

เพราะว่าตาน้องเริ่มบวมแล้วก็เป็นช้ำอะค่ะ
เป็นช้ำออกม่วงเขียวอะค่ะ
แล้วก็เลือดไหลตลอดเลย
แล้วก็มีน้ำเหลืองออกมาเป็นกลิ่นเหม็นคาวอะค่ะ

แล้วก็ทีนี้ก็แบบก็ไม่ไหวแล้วก็ไปคลินิก

เขาก็เอายาสองตัวนั้นไปให้หมอเขาดู
เขาบอกว่ายาสองตัวนี้มันเป็นยาแรงมากเลย
เหมาะสำหรับเด็กเขาบอกเด็กใช้ไม่ได้
เขาบอกอย่างนี้เพราะว่ายามันเข้าไปกัดเยื่อหุ้มตาน้องค่ะ
แล้วก็ทำให้น้องตาบวมเลยมีเลือดไหลออกมา

คือคุณแม่บอกว่าคุณแม่ไม่ได้อยากเอาเรื่องโรงพยาบาลหรือเรียกร้องอะไรนะ
แต่จะไม่กลับไปที่โรงพยาบาลนั้นอีกแล้ว
เพราะคุณจ่ายยามาคุณไม่เช็คคุณไม่ตรวจคุณไม่เรียกเขาไปดูรายละเอียดเลยอะ
ว่าน้องอายุเท่าไหร่อะไรยังไงคุณจ่ายยาผู้ใหญ่มาให้เด็กได้ยังไง
ก็หลังจากไปโรงพยาบาลแล้วเกิดปัญหาก็เลยเปลี่ยนไปเป็นคลินิกใช่ไหม
ใช่ค่ะก็อย่างที่คุณแม่เล่าให้ฟังว่าไม่ไหวแล้วล่ะพาไปคลินิกเลยละกัน
แล้วหมอที่คลินิกเขาถึงได้บอกไงว่ายาสองตัวนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะ
รักษาอาการได้ดีเลยแหละแต่มันใช้สำหรับผู้ใหญ่มันใช้กับดวงตาของเด็กวัยสิบเดือนไม่ได้
เพราะว่าตาของน้องเนี่ยมันยังละเอียดอ่อนอยู่มาก
ยามันแรงมันก็เลยเข้าไปกัดตัวที่เยื่อหุ้มตาของน้องอะค่ะ
มันถึงได้เลือดไหล จนน้ำเหลืองไหลนั่นแหละ ครับ
ทีนี้คุณแม่เขาก็บอกนะคะว่าคุณหมอยังบอกด้วยนะว่าหมอที่คลินิกนะบอกดีนะที่น้องไม่ได้มีแผลในตา
เพราะว่าถ้าน้องมีแผลในตาด้วยเผลอเนี่ยหยอดไอ้สองตัวนี้เข้าไปมีสิทธิ์ตาบอดนะคะ
เพราะปริมาณและความแรงมันมากเกินกว่าเด็กสิบเดือนจะรับได้
แม่ก็เลยบอกว่า อยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะ ให้กับคนทั่วไปเลยและให้กับหมอที่โรงพยาบาลด้วย
พอข่าวออกปุ๊บสักพักมีโรงพยาบาลโทรมาเลยเขาบอกว่าถ้าถ้าทางเราติดใจอะไรให้เข้าไปคุยได้เลย
แต่ว่าแม่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้แบบ ไม่อยากติดใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะแม่ก็บอกว่าพาน้องไปรักษาที่คลินิกแล้วน้องก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยาก
อยากบอกว่าเวลาแบบเวลาแบบมีเด็กไปตรวจหรืออะไรไปตรวจอย่างนี้แบบให้เขาช่วยดูให้ละเอียดกว่านี้นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แบบมาดูดูผ่านๆแล้วก็สั่งยาอย่างเงี้ย มัน กลัวไปเกิดกับเด็กคนอื่นอีก
แล้วก็เวลาให้ยามาอะไรมาก็ให้อ่านให้ตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วค่อยหยอดให้ลูก
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมามีตัวแทนจากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐมมาพูดคุยกับ คุณพ่อคุณแม่ของน้องแล้วนะครับ
ซึ่งน้องเด็กหญิงวัยสิบเดือนเนี่ยก็ถือว่าทั้งพ่อแม่แล้วก็น้องเนี่ยเป็นผู้เสียหาย
ทางคุณพ่อคุณแม่ของเด็กก็ยังยืนยันอยู่นะครับว่าคือไม่ได้ต้องการเอาเรื่องไม่ได้ต้องการฟ้องร้องอะไรกับทางโรงพยาบาลกับหมอ
แต่ว่าทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐมบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นสื่อกลางในการประสาน ในการ พูดคุยกับทางโรงพยาบาลให้เพราะยังไงก็ถือว่าเป็นผู้เสียหาย ค่ะ
คืออาชีพบางอาชีพเนี่ยคือผมก็พูดตลอดเวลามีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย มันผิดพลาดไม่ได้จริงๆเพราะมันคือความเป็นความตาย
ค่ะ อย่างกรณีของเด็กเนี่ยเขาถึงต้องมีหมอเด็กไง ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าคุณแม่ได้เจอหมอ ใช่เฉพาะทาง
เด็กหรือว่าหมอทั่วไปแต่ต่อให้เป็นหมอทั่วไป คุณจ่ายยาผู้ใหญ่ให้กับเด็ก
อาจจะมีร้องงอแงบ้างเพราะว่ามันยังไม่ได้หายสนิทแต่ว่าดีกว่าวันแรกแรกเยอะเลย ครับ